งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกัน
ฝากสัมพันธ์กับแน่น
ยังจำได้ไหมแฟนพี่ตามจีบน้อง
ตั้งจ้องมองตากัน
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท

ร้อง
ได้ครับ
ร้อง

ตอนนี้ พี่นิ่มมีแล้วค่ะ

จากคุณจินตราภูลาภรักสลายดอกไฟล์บานนะฮะที่ม่วนกันขนาดไปเมื่อสักครู่นี้
ไม่ผิดเลยแม้แต่คำเดียว

เนี่ยพี่นิ่มถามเหมือนเดิมเลยอะพี่ไม่ได้ดีใจจนขนาดนี้พี่ไม่ได้เสพความดีใจ
เสพความแบบอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้ว
ก็ตั้งแต่ลูกคลอดอะ ร้องจนไม่มีน้ำตา
ร้องจนร้องทำไมมันก็เหมือนเดิมก็ทุกข์เหมือนเดิม
ก็เลย ว่าจะไม่ร้องก็ร้องอีกแล้วคุณเป๊กกี้
ร้องนะครับถ้ามันทำให้สบายใจนะครับอย่าไปกั้นมันไว้
อันนี้มันเป็นน้ำตาแห่งความดีใจมันคนละอย่างกันนะ
เราก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทั่วประเทศที่ดูอยู่ก็คงจะดีใจ
และปลื้มใจไปกับคุณนิ่มด้วยนะครับแล้วก็คงมีท่านหนึ่งที่น่าจะดีใจที่สุด
นั่นก็คือคุณพ่อของคุณนิ่ม คุณพ่อครับสอนลูกยังไงครับ
ลูกเข้มแข็งขนาดนี้ สอนให้เป็น เป็นนักต่อสู้ครับ
ไม่กลัวยากไม่กลัวลำบาก ให้ให้สู้ในทางที่ถูกที่ควร

ได้เห็นภาพความประทับใจ ของคำว่าครอบครัว
สายใยนะครับเราได้เห็นภาพ คุณพ่อป้อนนม หลาน
ลูกสาวยืนอยู่ตรงนี้พ่อดูแลลูกให้
เหมือนครั้งหนึ่งเขาเคยดูแลเรา
ในสังคมไทยมันเป็นสังคมขยายเราจะเห็นภาพนี้บ่อย
ความสำคัญของคำว่าครอบครัวทำไมถึงต้องมีครอบครัว
ในบางประเทศในบางสังคมในบางซีกโลกเนี่ย
เขาแยกกันอยู่นะฮะ พอลูกโตก็ไปไปอยู่ที่อื่น
จะไม่มีมาผูกพันกันแบบบ้านเราแบบนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ดี
มากมากสำหรับสังคมเรานะครับ คุณนิ่ม
ยังไม่เลิกลากัน พร้อมหรือยัง
พร้อมพร้อม พร้อมค่ะ พร้อมหรือยัง เพราะเพลงต่อไปนี้
น้อยคนที่จะมีสิทธิ์เดินทางมาถึงเพลงนี้เพลงที่หก
หนึ่งแสนบาท ได้ยินก็ขนลุกแล้ว
อยากฟังเลยไหม เอาละครับตั้งใจฟังให้ดี
และนี่คืออินโทรของเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาทครับ

เพลงนี้น้องตาเลี้ยงคุณพิธี

ไหมครับเพลงนี้มันเป็นยังไงว้านหวานว้านเหมือนหน้าตา
โดนไหมโดนแบบว่าร้องได้หรือว่าโดนเข้าแบบเนื้อเพลงโดนใจ

แต่เพลงนี้มันก็ให้กำลังใจเนอะ

แล้วก็ทีนี้เคยร้องไหมล่ะ

จริง

รีบบอกวันนี้เนี่ยเดี๋ยวบอกพรุ่งนี้เดี๋ยวไม่ทัน
ต้องรีบบอกเลยนะถ้าเรารักใครนะ เป๊กรักพี่นิ่มนะพี่นิ่ม ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ

ผมว่าตอนนี้รักคุณนิ่มหมดแล้วฮะ

เป็นคนที่ไม่ยอดท้อต่อชีวิต
ทุกคนอยากเห็นคนที่สู้ชีวิต
ตอนนี้มาตัดสินใจก่อนเลยครับ

มูลค่าหนึ่งแสนบาท คุณนิ่มครับ จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้นะครับ
มาถึงเพลงนี้ที่มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท
ต้องใช้ความมุ่งมั่นและสมาธิค่อนข้างสูง
เอาล่ะตอนนี้ก็มาตัดสินใจว่า
กับเพลงเมื่อกี้เนี่ย
เราร้องได้อะไรขนาดไหน
จะต้องใช้ตัวช่วยหรือไม่ตัดสินใจให้ดี
เหลืออีกสองตัวช่วยนะครับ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

ไม่

เขาเปลี่ยนเนื้อเรื่อยๆแบบ

ใช้ถึงแม้จะต้องใช้มันจนหมดในเพลงนี้

ทำไมถึงเลือกหมายเลขสามคะพี่นิ่มที่รัก
เรามีกันสามคนเผื่อจะโชคดี

ตัวช่วยนะครับ
ที่คุณนิ่มเลือกมาแผ่นที่สามนะครับ

ยังไงก็ต้องร้องเพลงให้เราฟัง

นิ่มให้เพลงเก่งกับทางรายการไว้เป็นเพลงอะไร

ถึงเป็นเพลงเก่งก็ต้องร้องให้ถูกหมดทุกคำนะพี่นิ่ม

เพราะตัวช่วยข้ามเพลงนี้ไปเลยยังอยู่
เปลี่ยนเพลงยังอยู่ได้ฟังเพลงต้นฉบับยังอยู่โทรหาคนรู้จักยังอยู่
เพราะฉะนั้นพี่นิ่มต้องมีสมาธิกับเพลงเก่ง
เอาเพลงนี้ให้ได้ได้แสนนึงแน่นะครับ

เพลงที่หก มูลค่า หนึ่งแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หก
เพลงมาครับ

ขอให้โชคดีค่ะ
โชคดีครับ
อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงหนีหน้ามา

จึงจากมาไม่สนใจ

จะเตือนเหมือนคำยุยั่ว
ตามัวมืดมองไม่เห็นใคร
สุดท้ายจึงต้องเจ็บโอ้กรุงเทพฟ้าใส
แสงไฟสว่างแต่หนทางมืดมนต์
เจอแต่คนรวยรวยหน้าตาสวยมากมี
แต่คนใจดีไม่เห็นมีเลยสักคน
เจอที่ไรเห็นมีแต่แกล้ง
เสียดแทงหรือไทยเราเหลือทน
ต้องยอมพลีกายแลกกับความจน
ฉันจึงมองมนต์ก็เพราะคนกรุงเทพลวง

คุณนิ่มจะเป็น นักสู้ชีวิต คนเดียวในช่วงหลายๆเดือนมานี้ที่ทำได้ถึงเพลงที่หก ได้ถึงหนึ่งแสน
น้อยคนที่จะมาถึงตรงนี้ส่วนใหญ่จะพลาด
แต่เราหวังว่าพี่นิ่มจะไม่พลาด จะไม่พลาด
ถ้าไม่พลาดนั่นหมายความว่า เหลืออีกแค่สองเพลงที่คุณนิ่มตั้งเป้าเอาไว้แล้วกับตัวช่วยอีกหนึ่งตัว

ถึงเพลงนี้ครับเพลงที่หก มูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณนิ่มนะครับร้องเพลงเก่งของตัวเองไปแล้วเป็นเพลงที่หก
คุณนิ่ม ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท

ร้อง

ร้องได้ครับ

ทำให้พี่นิ่มรับแล้ว

ต้องเก็บไว้ในความทรงจำเลยนะเพลงนี้เพลงนี้

คุณสุนารีราชศรีมานะครับ

เหนื่อยเพราะตื่นเต้นใช่ไหม ตื่นเต้นด้วย

มันใหญ่หลวงมาก

ถ้าลูกคุณนิ่ม

แล้วเข้าใจที่คุณนิ่มพูด

ไม่มีหนี้มีสินไม่ต้องเครียด

ที่ช่วยจดเบอร์แล้วให้หนูได้มารายการนี้
ที่เป็นกำลังใจให้หนูตลอด

หนูบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปสนมัน

หนูก็ขอบคุณพ่อมาก

เหมือนว่า น้องเขาจะ จำเสียงเหมือนเขาเหมือนเขา กรอกตาหา

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะ

กับเวลาดีแบบนี้เวลาที่แสนอบอุ่น

โมงยี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวี

เป็นกำลังใจให้กับชีวิตของคนอื่น
และเป็นกำลังใจให้กับชีวิตของตัวเราเองด้วยนะครับ

วันนี้ได้รถเข็นใหม่นะคะ

ผู้ชมทุกท่านผู้ชมทางบ้าน

ขอบคุณที่ช่วยเชียร์และช่วยติดตามต่อไปด้วยนะคะ

สู้

ที่จะตราตรึงอยู่ในหัวใจของพวกเรา

พี่คือผู้หญิงที่เป็นตัวแทน